เด็กชายอายุสองขวบเป็นชาวเผ่าปากาเกยอแล้วบ้านน้องอยู่บนดอย
แล้วห่างจากหมู่บ้านห่างจากบ้านผู้คนคือไกลมาก
แล้วก็เป็นหมู่บ้านค่อนข้างจะธุระกันดาลด้วยน้องติดโควิดสิบเก้า
คุณหมอยังสงสัยเลยว่าเอ๊ะ เด็กติดได้ยังไง
แทบไม่เจอใครเลยเนี่ยนะ ถูกต้องอยู่บนดอยนะคะ
เล่าเรื่องให้ฟังแบบนี้ค่ะคือน้องคนนี้เป็นเด็กผู้ชายอายุสองขวบ
เป็นชนเผ่าปากากยออยู่ที่บ้านแม่ขออำเภอแม่แจ่ม
คือน้องเนี่ยตกบันไดที่บ้านแล้วขาเจ็บคือต้นขาด้านซ้ายเจ็บ
แล้วก็ปวดปวดนะคะในครอบครัวก็รักษาตามตำราโบราณ
ก็เป็นแบบฉบับของหมอในหมู่บ้านแต่อาการยังไม่ดีขึ้น
ไข้ขึ้นสูงน้องก็เลยไปรักษาที่โรงพยาบาลแม่แจ่ม
คุณผู้ชมคะน้องเขาเดินเท้าจากบ้านนะ
เดินเท้าจากบ้านไปโรงพยาบาลแม่แจ่มมาสามชั่วโมง
เดินสามชั่วโมง ทีนี้ค่ะ แพทย์ที่โรงพยาบาลแม่แจ่ม
ก็เอ็กซาเรย์ต้นขาซ้ายของเด็กนะคะไม่มีความผิดปกติอะไร
แต่ไข้ยังสูงอยู่เลยคือขามันไม่มีอะไรแล้ว
ก็เลยส่งต่อไปที่โรงพยาบาลจอมทองมีแพทย์เฉพาะทางอยู่
โรงพยาบาลจอมทองก็ยินดีรับไปรักษาแต่ให้ทางโรงพยาบาลแม่แจ่ม
ตรวจโควิดสิบเก้าซะก่อนก็เป็นตามขั้นตอนของโรงพยาบาลต่าง
ในช่วงเวลานี้ปรากฏว่าเด็กติดโควิดสิบเก้า
ก็เลยต้องขอคำแนะนำจากสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่
ก็เลยต้องตรวจเชื้ออีกรอบหนึ่งเพื่อยืนยันว่าติดจริงหรือเปล่า
ระหว่างนี้ก็ให้น้องไปรักษาตัวที่ห้องความดันลบเพื่อรอผล
ผู้มนุยการโรงพยาบาลแม่แจ่มบอกเลยว่าโอ้โหกรณีของเด็กชายวัยสองขวบ
ชนเผ่าปากาเกยอคนนี้เนี่ยมาสะท้อนให้เห็นเลยว่า
โควิดมันไปได้ทุกที่จริงตราบใดที่มนุษย์เป็นภาหะนำโรค
คือหมู่บ้านของน้องคือไกลนะคะค่อนข้างธุรกันดาลด้วยค่ะ
แต่ก็ยังสามารถเดินทางเข้าถึงได้อยู่ก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นคนนอกพื้นที่
เอาเชื้อโควิดสิบเก้าไปแพร่เชื้อในแถวบ้านของน้องเขาหรือเปล่า
ที่อยู่ของน้องเนี่ยเขาอยู่หมู่บ้านเป็นหมู่บ้านปากยอเนอะ
ซึ่งอยู่ห่างจากโรงพยาบาลนี้ประมาณสัก สองสาม ชั่วโมงนะครับก็อยู่ห่างไกล
ตอนนี้ก็อยากจะบอกว่า ไม่ว่าพื้นที่แห่งใดเนอะ
วันนี้มีโอกาสที่จะมีการระบาดหรือว่าแพร่เชื้อในพื้นที่ได้เนอะ
เนื่องจากปัจจุบันนี้มีคน เดินทางเข้าออก เราต้องเดินทางเข้าออกนะ
อาจจะประกอบอาชีพเอ่ยหรือว่ามีธุรกิจเอ่ยอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสที่เชื้อที่จะไปกับคนได้นะครับ
ทางสาธารณสุขอำเภอแม่แจ่มก็เตรียมจะลงพื้นที่ไปตรวจคัดกรองคนในหมู่บ้านค่ะ
ก็ต้องกักตัวผู้ปกครองของน้องด้วยนะคะ
กลุ่มเสี่ยงที่ใกล้ชิดกับน้องด้วยนะคะ
ทีนี้น้องตรวจรอบสองกำลังรอผลยืนยัน
ว่าการตรวจรอบสองเนี่ยยืนยันว่าน้องติดโควิดสิบเก้าจริงหรือเปล่า
แต่ว่ารอบแรกผลออกมาว่าติด
เดี๋ยวไปดูศูนย์พักคอยของผู้ติดโควิด๑๙